ยังอยู่ที่เรื่องของสุนัขนะฮะคราวนี้ไปรุมกัดเด็กสามขวบ
โอ้โหนี่บาดแผลเวอะหวะไปหมดเลยแต่เหตุการณ์นี้เจ้าของสุนัขนะฮะ
ซึ่งก็รับผิดชอบโดยการจ่ายเงินค่าทำขวัญไปหนึ่งแสนบาทครับ

เต็มคือทั้งตัวเลยค่ะ
ทั้งตัวเลยต้องขออนุญาตเบอร์ภาพจริงเพราะว่าทั้งศีรษะลำตัวมีเต็มไปหมดเลย
อันนี้เด็กชายวัยสามขวบเองครับ
ทั้งที่บริเวณศีรษะลงเรื่อยไปแผ่นหลังตามแขนขาทั้งหมดนี้
เกิดจากการถูกหมารุมขย่ำสาหัสนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพญาไทยศรีราชาจังหวัดชนบุรีเหตุเกิดเมื่อวานนี้เอง
ทางด้านของนางจิตพิรมภูลพัฒนสุขนะเป็นยายของเด็กก็บอกว่า
ปกติแล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีการเลี้ยงหมาเอาไว้สักประมาณสิบตัวในบ้าน
บ้านข้างเองเขาก็เลี้ยงเหมือนกันสิบตัวนะฮะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยหลานชายวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านตนเอง
เธอเองก็ออกไปทำธุระนะฮะพอกลับมาไม่เห็นหลานเดินตามหา
จนกระทั่งเห็นหลานวิ่งกลับมาโอ้โหเลือดทั้งตัวเลยครับมีแผลด้วย
นะก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลานก็บอกว่าถูกหมาลุมกัดนะฮะ
ไปฟังเสียงของคุณยายของเด็กนะครับ
ก็ไม่เห็นเด็กก็เดินตะโกนเรียกว่าตรงไหน
พอสักพักนึงก็เห็นเขาเดินออกมาจากในในในสวนเดินเข้ามาอยู่ในในในสวนเราเองอะ
พอเดินมาปุ๊บก็เห็นว่าไหนมาเขาก็บอกเขาเห็นเลือดตามตัวเขาอะนะ
ก็เลยถามว่าลูกไปทำอะไรมาเขาบอกหมากัด
ก็เจ้าของหมาก็ตามมาตามมาที่โรงพยาบาลเพราะสั่งคนพี่น้องเขาละ
บอกว่า หลานถูกหมาเขากัดเขาก็ตามมาที่โรงพยาบาลเขาก็บอกว่าเขาจะรับผิดชอบ
ทางด้านของนางสาวพัฒนาภูลพัฒนสุขนะครับ
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กชายที่ถูกหมากัดจนบาดเจ็บเนี่ยนะครับ
บอกว่าลูกชายเด็กตอนนี้ยังไม่สามารถขยับร่างกายได้เลย
แพทย์บอกว่าต้องรอเอ็กซาเรย์ก่อนเนื่องจากว่าแผลที่โดนกัดลึกมากครับ
โดยเฉพาะช่วงเอวของน้องนะฮะซึ่งหลังเกิดเหตุก็มีการพูดคุยกันกับเจ้าของหมาแล้ว
ทางเจ้าของหมาก็ยืนยันจะรับผิดชอบนะเป็นเงินค่ารักษาพยาบาลให้หนึ่งแสนบาท
โดยได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักษพศรีราชาเรียบร้อยนะครับ